หนุ่มใหญ่ใส่จูเทียมเปิดสิ่ง

เปิดม่านโจ๊กโอเบล่าดอยดอกฟิน ดอยดอกฟิน

แล้วจู่มันไปไหน นี่นะฮะ อะจู่มันไป
เดี๋ยวก่อนหยุดจูมันไปไหนนางถาม
คืออย่างนี้นายโมไฮเมดอาบัตนะฮะเป็นนุ่มใหญ่วัย สิบสาม ปีนะครับ
ที่ประเทศอังกฤษคนหนึ่งเนี่ยนะฮะสูญเสียองคชาติจากอุบัติเหตุตั้งแต่อายุ หก ขวบ

พอโตขึ้นมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเสพสมบ่อมีสมได้
ก็เรียกว่าตอนนี้เขาโชคดีแล้วเพราะว่าเด้งแรกเลยเขาเด้งสองเด้งนะ

เด้งแรกทีมศัลยแพทย์ประสบความสำเร็จในการผ่าตัดปลูกลึงเทียม
เข้าใจ

เดี๋ยวก่อนจากเมื่อก่อนที่เราเคยสัมภาษณ์ผู้หญิงที่แปลงเพศมาเป็นผู้ชาย

มันก็จะต้องใช้ระบบรีโมทแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
อันนี้ปลูกลึงเทียมเลยเขาเรียกว่า

รุ่นใหญ่ขนาดยาวแปดนิ้ว

หลังจากขึ้นเขียงนะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
บัตรนี้เจ้าโลกวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ย
ชูสง่าดึงดังโดเดพร้อมที่จะออกศึกแล้ว

หลังจากนั้นพอข่าวนี้แพร่ออกไปในรายการ

เป็นโสพินีนะฮะวัยสามสิบห้าปีนะครับ

เป็นนางโรมไฟแรงสูง

อ่านะฮะเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับ

เป็นเรียกว่าเปิดพรมจารีให้กับอาบัติเลย

ค่าตัวเนี่ยนะของคุณโรสเนี่ยนะฮะ

ผู้หญิงที่อยากจะมีของผู้ชาย
คุณก็จะปลูกถ่ายกันได้แล้วอย่างนี้

แม่ คือหมายถึงยังไง นี่

ให้พรแม่งปีใหม่เลย
นางเพิ่งกลับมาจากนี่นะกัมพูชา

เดี๋ยวของลงใส่เลย

มันปลูกถ่ายแล้วมันจะยั่งยืนได้ขนาดไหนวะ
ก็เขาบอกตอนนี้ชูสง่านแล้วไง

เฮเรนนั้นไปทำหน้าอกมาใหม่นะ

นี่สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวล
วันนี้วิวัฒนาการมันไม่ใช่แค่รีโมทแล้ว

อันนี้มันเป็นการปลูกถ่ายว่าเฮ้ย
อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้รีโมท

ในตำรวจเดินประกบคุมเข้มตลอดเลยนะคะ

คุณสามีก็สามีตอนนี้เห็นไปฝึกคอมมาดงคอมมาโดด้วยนะ
รอตอนี่คือร้อย จะโดนยุงกัดมีไข้เลือดออกอีกหรือเปล่า ไม่แล้ว
ไม่แล้ว เขาบอกบอกว่านี่

จริงแล้วเนี่ยไปไหนมาไหนก็รู้สึกอุ่นใจอะค่ะ
มีสามีเนี่ยนะคะมาคอยแบบว่ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ

นี่แอปตลอดเวลา

ตอนตอนก็บอกว่าไม่สามีเขาบอกว่าตอนผมไม่สบายเนี่ยแอปอะ
ตอนที่เขาเป็นไข้เลือดออกแอฟดูแล สามีตลอดเลยคุณจะบอกให้

ดูทุกคืนคอยปฏิบัติพัดวีต่างนานา

คุณมดดำอาการออกเรื่องขนาด

ไม่แค่งงว่ามันปลูกถ่ายได้แล้วเหรอพี่ม้าอีกหน่อยพี่ม้าก็ต้อง

ไม่กำลังงงว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ทุกวัน

แล้วที่มาของคำว่าม้าล่ะ
ก็

ไม่ใช่อันนี้อันนี้เขาปลูกถ่ายคุณมดดำ

กำลังคิดอยู่อะพี่ม้าอะ แล้ว
มันจะเอาอะไรมาปลูกถ่ายวะ เอาเนื้อเยื่อในเนี้ย

ไม่มดดำคือยังไงมดดำอยากจะได้มาใช้สักอันหรือไง
จะเพิ่มอีก อันหนึ่งเหรอลืมไปแล้วเหรอ อีบ้าไม่ใช่
เขาทำให้หน้าคนเละกลับมาสวยเป็นนางงามนางฟ้านางสวรรค์ยังทำได้

นั่นไงล่ะก็ดูภาพเอาสิเห็นไหมล่ะ อันนี้เหรอ?
อันนี้อันนี้ อันนี้ของ อามัดนี่เหรอคือเนื้อ ตรงแขน
ใช่ใช่นี่ของอามัติเหรอ
แต่ฉันว่าอามัดเนี่ยคงต้องทำแว็กที่ องคชาตตลอดเวลา
พ่อเอาเนื้อแถวนี้มา เอามา เยอะ เออแปลกดีนะ อย่างนี้แล้วขนเต็มเลยไหม ใช่เพราะ ขนมันจะขึ้นไง ขนแขนจะขึ้น
เหมือนกับโอเคเหมือนกับทุกวันนี้ คุณมดดำตาค้างเลยเขาบอก
เขาก็จะย้ายผมเราตรงนี้มาปลูกถ่ายได้

เป็นเหมือนปลาที่มันมีอะไร จะงอย แล้วถ้าคุณไหนมา ไม่ต้อง

ปลูกแล้ว เดี๋ยวก็ด่าอีกหรอก
โอเคช่วงหน้าคุณพีชทองเจือ

เหรอ เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ